คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
มีหลานชายที่อยู่ในบ้านถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
เหตุการณ์ที่พยาวผู้ชายคนนึงคลุ้มคลั่งเมายาบ้า
แล้วคลุ้มคลั่งอลวาดทำลายข้าวของจะทำร้ายคนในบ้านด้วยค่ะ

ไป ไปละ อย่าทำกู

หมดเลยอยู่นี่เลย
คือเอาจริงนะคะไอ้ภาพข่าว

เพราะว่าเมายาเสพยาบ้าคลุ้มคลั่งทำลายข้าวของทำร้ายคนอื่นเนี่ย
มันก็เป็นคลิปภาพข่าวที่เราเห็นกันจนคุ้นตาเนอะ
แต่คลิปนี้ที่มันสะเทือนใจก็คือได้ยินเสียงใช่ไหมคะ

ห้ามพ่อนะ พ่อพอแล้วพ่อพอแล้ว
แต่พ่อไม่หยุดเลยนะ อุ้ย เนี่ย เนี่ยคือสงสารเมียสงสารลูกอะค่ะ
เมียอยู่ด้านในที่เขาจะไปเอาเรื่องเนี่ย
พ่อเนี่ยพ่อหยุดพอแล้ว ลูกต้องไปห้าม
เย็นเมื่อวานนะคะอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
คือญาติเอาคลิปนี้ไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอดให้ช่วย
เขาบอกหมดที่พึ่งแล้วค่ะก็เนี่ยเขาติดยาหนักมาก
เสพยาเมาคลุ้มคลั่งอารวาสทำลายข้าวของ
เอามีดจะไล่แทงคนในบ้านสงสารลูกเมีย
กลัววันหนึ่งถึงเจ็บถึงตายขึ้นมาจะยังไง
แจ้งตำรวจหลายรอบแล้วนะคะแต่ปัญหาเหมือนเดิมค่ะ
พอตำรวจมาจับไปแล้วก็ปล่อยกลับมา
พอปล่อยกลับมาปุ๊บอารวาสหนักกว่าเดิมอีก

ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาเขาเป็นสสพยาวนะคะ
ก็เลยประสานผู้กำกับสพเชียงคำ
นำกำลังตำรวจเข้าไปจับกลุ่มชายคลั่งคนนี้เลย
นายสมนึกอายุตั้งห้าสิบเจ็ดแล้วพี่อุ๋ยยังเสพยาเมาคลุ้มคลั่งอยู่เลย

แล้วชายวัยห้าสิบเจ็ดสารภาพว่าเพิ่งเสพยาบ้าเนี่ย
ก่อนหน้าที่จะมาจับเนี่ยเพิ่งเสพเลย
ผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้ค่ะผู้ใหญ่สรวิทย์
บอกว่านายสมนึกคนนี้มีประวัติเสพยาเสพติด
ถ้าไม่ได้เสพจะคลุมคลั่งทำลายข้าวของ
ลูกเมียต้องหนีไปอยู่บ้านญาติ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวไปบำบัดให้หาย
เขาก็กังวลใจจะเป็นอันตรายกับชาวบ้านคนอื่นด้วย
ภรรยาของนายสมนึกค่ะนางแสงเดือนอายุสี่สิบเก้า
เล่าให้ฟังว่าปกติสามีเป็นคนทำมาหากิน
แต่พอมาติดยานี่แหละชีวิตเปลี่ยนไปเลยนะคะ
คลุ้มคลั่งตลอดเลยอยากให้พาตัวไปรักษา
ก่อเหตุแบบนี้บ่อยนี่ไม่ใช่ครั้งแรก

ทุกวันนี้ก็อยู่อย่างหวาดภาวะค่ะ
พักประมาณสักสามวัน อาการจะเริ่มละ บุกเกาบุกของในบ้าน ทุกทุกครั้งที่แกจะเป็นแบบนี้ ที่เป็นนี่คือแก เสพยาก็ว่าจะได้เป็นจะได้ หยุดเสพ อ๋อถ้าหยุดเสพมีอาการล่ะ หยุดเสพ หยุดเสพ เจ้า มีอาการเป็นสองปีแล้วเจ้า แต่มาพักปีเนี้ยจะรุนแรงที่สุด
ตำรวจสพเชียงคำแจ้งข้อหา
เสพยาเสพติดและครอบครองปืนนะคะ

ครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ไหนร้อยเอกธรรมนัฐก็ไปช่วยดูกรณีนี้แล้ว
ก็อยากจะให้ดูไปถึงต้นทาง
คนเสพยาเมาคลุมคลั่งมันก็เป็นปัญหาแล้วค่ะ
มันเป็นปลายทางต้นทางคือคนขาย
และในชุมชนใครขายคะไปซื้อมาจากไหนคะ

ใช่ไหม แม่ ค่ะ